ส่วนเรื่องนี้อยากพาคุณผู้ชมมาดูชีวิตที่น่าสงสารของคุณยายท่านนี้ค่ะ
อายุหกสิบแปดปีหกสิบแปดนะคะตาพร่ามัวแล้วก็อยู่บ้านมุงสังกษีเก่า
ไม่มีไฟฟ้าใช้อยู่กับลูกชายสองคนคนหนึ่งต้องทำงานตลอดเวลา
ส่วนอีกคนนึงก็ป่วยเป็นโรคเกาค่ะ
นี่ค่ะนี่คือสภาพความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุท่านหนึ่ง
อายุหกสิบแปดปีเป็นวัยที่ควรจะได้พักผ่อนแล้ว
ได้ใช้ชีวิตหลังจากที่ตรากตรำมาตลอด
แต่คุณยายท่านนี้ยังต้องสู้ต่อนะคะ
คืออยู่บ้านมุงสังกษีเก่ากับลูกชายสองคน
บ้านหลังนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้ตัวเองก็เป็นโรคอีกเพียบเลยนะคะ
ลูกคนโตป่วยเป็นเกาะรูมาตอยลุกไม่ได้มาสี่วันแล้ว

อีกคนนึงทำงานรับจ้างทั่วไปสองสามวันก็จะกลับบ้านทีนึง
เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานหาเงิน

ยายบอกข้าวบูดมาก็ต้องกิน
เพราะมันประทังชีวิตได้ไม่รู้จะไปหามาจากที่ไหน

อยากจะให้คนช่วยพาลูกของคุณยายไปหาหมอหน่อย

โดยโพสต์โพสต์หนึ่งของคนในเฟซบุ๊กนะคะ
ก็ไปตรวจสอบที่บ้านนี้อยู่ในป่ามัน
ห่างจากถนนประมาณร้อยเมตรค่ะ
อยู่ที่บ้านวังขอนอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปลาจีนบุรีค่ะ
คุณยายพีด่านเกษมนะคะตามองไม่เห็นแล้ว
มีลูกคอยหุงหาข้าวให้กินตักน้ำไว้ให้อาบ
ไม่มีไฟฟ้าใช้ใช้ตุดตะเกียงเอา
คนหนึ่งก็ป่วยเดินไม่ได้
แล้วก็อยู่ได้ด้วยเงินเดือนละหกร้อยบาท
ยังชีพคนชรานะคะที่ดินที่อยู่นี่ก็เป็น

ตอนที่ผู้สื่อข่าวเดินทางกลับเนี่ยคุณ
ยายก็ตะโกนบอกด้วยนะคะบอกถ้ามีข้าวสารก็เอามาให้ยายหน่อยนะคะ
ที่บ้านที่อยู่นี่มีไฟมีน้ำไหมครับ
นี่ไฟแสงอาทิตย์เขาเอามาติดให้จ้ะ
คนหัวมัวปีนี่ถ้าไปไม่ได้
ปวดขาเหมือนแม่มันเดินไม่ได้
ไปหาหมอมาแล้วไปศรีมหาโพธิ์
ป้ามันจนจริงนะ
นี่คือสภาพชีวิตความเป็นอยู่

ที่อยู่ที่บ้านวังขอนอำเภอศรีมหาโพธิ

เพราะฉะนั้นก็ขอส่งข่าวไปยังหน่วยงานที่ดูแลด้วยนะคะ
ช่วยเข้าไปดูแลคุณยายแล้วก็คนในครอบครัวนี้หน่อยนะคะ
ครับ คุณผู้ชมครับไปขอนแก่นกันกรณีที่พระนักอนุรักษ์ป่านะฮะ
ท่านไปขอรายชื่อจากผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ขอรายชื่อคนที่มันลุกป่าหน่อยสิ
เพราะท่านอนุรักษ์ป่าไงปรากฏว่าคือผู้ใหญ่บ้านไม่ให้
แล้วก็เกิดมีการกระทบกระทั่งพระท่านกระโดดถีบผู้ใหญ่บ้านไปทีนึง
แล้วก็วันนี้ทีมข่าวไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ท่านบอกว่าพระรูปนี้คือหลังชอบหาเรื่องชาวบ้าน
ผมไม่ได้พูดนะท่านผู้ใหญ่บ้านท่านให้ให้ข้อมูลนะ
คือผู้ใหญ่บ้านบอกอาจจะต้องไปเชิญตัวออกจากพื้นที่แล้ว
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะครูบาท่านหนึ่งนะครับ
จะไปขอรายชื่อคนบุกรุกป่าสงวนโคกสูงบ้านดง
จากผู้ใหญ่บ้านโนนหัวช้างตะบนโนนสมบูรณ์อำเภอเขาสวนกวางครับ
แต่ผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไม่ให้
ครูบาท่านก็เลยถีบให้ทีนึงจากนั้นก็โดนรุมจนได้รับบาดเจ็บ
เมื่อกี้เห็นสภาพท่านไปนะครับ
ตอนนี้ท่านไปแจ้งความเอาผิดผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ครูบาพจนพรพรมภูลท่านเล่าบอกว่า
ท่านอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้มานานแล้วนะ

จะปล่อยให้ป่าถูกบุกรุกไม่ได้
จะเอาไม้ไปทำถ่านขายไม่ได้
นอกจากนี้ท่านยังถูกบีบให้ออกจากพื้นที่

ขัดผลประโยชน์ของผู้มีอิทธิพลครับ

ผู้ใหญ่บ้านเขาก็รับคำนะว่าจะเอาให้ครูบา
แต่ทีนี้พอวันที่สิบสี่เนี่ยครูบาคิดไปแล้ว
ว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะต้องไม่เอาชื่อมาให้ครูบาแน่นอน

ผู้ใหญ่บ้านเอาชื่อให้ครูบาไม่ได้
ครูบาก็เลยคิดไว้เลยตั้งใจไว้เลย
เจ้าไม้เรียวหวดหวดสักทีให้เป็นประเด็น
เพราะว่าไอ้เรื่องนี้มันก็ไปสอดคล้อง

ครูบาคิดว่ามันควรจะแบบ สะสางได้แล้วอะ
คุยกับท่านแล้วไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านบ้าง
ผู้ใหญ่วิเชียนผู้ใหญ่วิเชียนเล่าบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยนะพระท่านมาขอให้พาไปบ้าน
คนที่จอดรถผิดกฎหมายหน่อยนะ

ตอนนี้เดี๋ยววัยรุ่นมันตีเอาทำยังไงล่ะ

เขากับผู้ช่วยก็หมายถึงผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
รวมถึงชาวบ้านก็จับตัวกันส่งตำรวจ
ผู้ใหญ่บ้านเล่าต่อบอกว่าตอนแรกที่พระท่านมาอาศัยอยู่ในป่าสงวนก็
ก็ดีอยู่ไม่มีอะไรผิดปกติแต่หลังแปลกนะ
คอยจับผิดโน่นจับผิดนี่

รวมตัวกันเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบนะฮะ
และอาจจะต้องเชิญตัวท่านออกจากพื้นที่
ชาวบ้านบางคนเล่าให้ฟังบอกว่าเจอมาหลายคนแล้ว
บางทีท่านไม่พอใจใครก็ไม่ให้ใส่บาทซะ
งั้นนะฮะปิดบัตรเชิดใส่เฉยเลยครับ
ลองฟังชาวบ้านนะฮะ แต่ว่าอำนาจใช้ไทยบ้าน
กับของนี่จังว่าเป็นยังไงคือนักเลง ไปเจ็บเห็ดก็ว่าหมากับของ
สมบูรณ์แม่นบ่มันมีเห็ดไทบ้านก็ไปเก็บเห็ดมากิน
ด่า บ่จำเป็นสิไม่ด่าเด้ แล้วก็เขาไปผู้หญิงเขาก็คือย่านเด้บัดนี้ เพราะว่าผู้นี่มันก็เขาก็เกิด
มาแตะบ้านนี้อยู่แล้วแม่นบ่มันก็มองหากินเฮาเพิ่นมา
แต่ใส่เพิ่นมาอยู่คือปล่อยเขาไปเก็บเห็ด มันก็บ่สมควร โดดถีบผ่านหน้าพอออกมาเลย โดดถีบมา
กับ ถีบแล้วแล่น แล่นออกไปขึ้นหน้าปั๊มน้ำมันกับ

น้ำดึงกับเทิงตีเทิงต้อยนั่นแหละ

สองขาเป็นสี่ขาแล้วลม